คุณผู้ชมคะขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้โอ้โหเป็นประเด็นร้อนเหลือเกินค่ะ
ที่เราต้องขีดเส้นใต้เพราะว่าเรื่องของสวสองร้อยห้าสิบคนที่
เขาบอกว่าเหมือนกับจะรุมต้านจะขัดขวางเส้นทางการเป็นนายกรัฐมนตรีของคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารจากพรรคเพื่อไทย
ถ้าเกิดว่าได้รับเลือกแล้วจะยังสนับสนุนนายกคือใครล่ะพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตร
ครับ เรื่องนี้จะเป็นยังไงฟังการวิเคราะห์นะคะ จากอาจารย์สุภาพค่ะ
ในวันวาเลนไทน์แบบนี้ สวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพค่ะ นี่ครับคุณบุ๊คครับ
คุณน้ำแข็งครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับการเลือกตั้งครั้งนี้ ครับ
โจทย์และไฮไลท์สำคัญที่คนอยากรู้มากที่สุด นายกรัฐมนตรี
หลังเลือกตั้งจะเป็นใครคนเก่าหรือคนใหม่ ถ้าการเมืองในภาวะปกติ
เดาไม่ยากหรอกครับ เราสำรวจความคิดความเห็นว่า
พักไหนได้คะแนนมามากที่สุดเขาก็ได้ตั้งรัฐบาล
ก็ดูไม่ยาก แต่ว่าอยู่ในช่วงเราอยู่ในช่วงที่เราใช้รัฐธรรมนูญ
โหวตเลือกนายกได้ด้วยอันนี้สิเดายาก
สองวันที่ผ่านมาสวบางกลุ่มบางคนออกมาส่งสัญญาณ
อย่างที่คุณน้ำแข็งเกริ่น เขา จะเลือกนายกรัฐมนตรีที่เขาส่งสัญญาณมาเนี่ย
ฟังดูก็คือว่า ไม่เป็นบิ๊กตู่ก็บิ๊กป้อม
หนังสือพิมพ์ก็พาดหัวข่าวพรรคสวโหวตให้แค่ตู่กับป้อม
ใช่หรือไม่ใช่ไม่รู้ แล้วเขาก็ส่งสัญญาณว่า
เขาจะเลือกนายกแบบแลนด์สไลด์ คือ สองคนเนี่ย
โวสภาสูงเป็นตัวแปรสำคัญ พอสิ้นเสียงสวกลุ่มนี้ส่งสัญญาณมา
รถทัวร์ก็มาครับ นักวิชาการใครต่อใครวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
ว่า สวสวนกระแส คนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์
อีกคนนึงนี่แหละครับ
อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกต แต่ตอนนี้ท่านมาเป็นประธานยุทธศาสตร์ของพรรคเสรีรวมไทย อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับพี่สุภาพครับท่านท่านผู้ชมทุกท่านครับ ครับ เห็นว่าอาจารย์จะไปยื่น ไปยื่นกับองค์กรหน่วยงานไหนที่จะเกี่ยวกับเรื่องสวที่ออกมาประกาศประกาศประสานเสียงกันออกมาเนี่ย ครับคือต้องดูจากข้อเท็จจริงก่อนนะครับ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือท่านพูดอะไร และสิ่งที่ท่านพูดนั้นเนี่ย ฮะฮะ ครับ
กับรัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับ เพราะว่าตัวรัฐธรรมนูญเนี่ยจะระบุนะครับว่าสวเนี่ยสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยจะต้องมีความเป็นกลางทางการเมืองนะครับ
ก็คือหมายความว่าจะต้องไม่ฝักไฟหรือยอมตัวอยู่ภายใต้อานัต
มาตราหนึ่งร้อยสามหนึ่งร้อยสิบสามนะหนึ่งร้อยสิบสาม ซึ่งอันอันนี้เนี่ยเอ่อเราต้องดูพฤติกรรมที่ออกมาว่า ฮะ
เชิงของการวิเคราะห์สถานการณ์ทางการเมือง
หรือไปลักษณะของการที่พูดถึงขนาดว่า
เราจะเลือกเชียร์เฉพาะพรรคนู้นพรรคนี้คนนั้นคนนี้หรือเปล่า
ถ้าหากว่าเป็นเรื่องของการแสดงความเห็นโดยสุจริตนะ
เป็นเหมือนกับการวิเคราะห์ข่าวการเมืองนะครับ
สถานการณ์น่าจะเป็นแบบนู้นน่าจะเป็นแบบนี้นะครับ
แล้วก็ผมเองผมก็จะเลือกตามหลักการที่ถูกต้อง

แต่ถ้าไปพูดถึงขนาดว่าเนี่ยเอ่อ
บอกไปเลยนะตัวเองก็จะเลือกคนนู้นเลือกคนนี้
อันนี้เนี่ยผมคิดว่าแสดงถึงความไม่เป็นกลางทางการเมือง
อันนี้ผมเรียกว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อเท็จจริงนะครับ
ว่าข้อที่จริงต่างเป็นอย่างไรนะครับ

ถ้าหากว่ามีหลักฐานที่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ
ก็คงจะนำเรียกว่าร้องไปยังองค์กรอิสระที่เกี่ยวข้อง

เพราะว่าปปชเนี่ยจะต้องมีเรื่องในการที่จะดูแลในเรื่องของการที่
การทำหน้าที่ของบุคคลผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ถ้าหากว่าเขากระทำผิดในเชิงของจริยธรรมนะครับ
ว่าการที่เขาทำผิดรัฐธรรมนูลเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นการทำผิดจริยธรรมนะครับ
ก็สามารถที่จะให้ปปชนั้นไต่สวนข้อเท็จจริงครับว่าอะไรเกิดขึ้นตามนั้นหรือไม่
เป็นข่าวเป็นคราวเนี่ยให้สัมภาษณ์จริงหรือเปล่า

ถ้าปปชไต่สวนแล้วบอกว่าผิดนะฮะ
ปชก็จะต้องส่งนะฮะอันนี้ก็ต้องส่งไปยังศาลฎีกาต่อนะครั
ถ้าศาลฎีกานะครับ รับคำวินิจฉัยเมื่อไหร่นะฮะเออรับรับเรื่องเมื่อไหร่เนี่ย

แล้วก็ถ้าหลังจากนั้นเนี่ยถ้าสารบอกว่าผิดเนี่ยก็ไปไกลเลยล่ะนะครับ
ก็เรียกว่าต้องให้พ้นจากตำแหน่งแล้วก็ยังมีเรื่องของการเพิกถอนสิทธิ์นะฮะ
สมัครรับเลือกตั้งนะครับสิทธิทางการเมืองต่างเนี่ยไม่เกินสิบปีด้วย
นะครับ อันนี้ก็เป็นกติกาที่เขียนไว้ในในรัฐธรรมนูญครับ
แต่ว่ากติกาเนี่ยมันก็ย้อนแย้งนะอาจารย์ถ้าเราเรียงลำดับดูนะ
รัฐมนูลต้องการให้สวเป็นกลาง
แต่ว่าในบทเฉพาะการให้สวสามารถเลือกนายกรัฐมนตรีได้ด้วย
แล้วที่มาของสว เราก็รู้กันอยู่ว่ามาจากฐานอำนาจยังไง
มันก็เลย กลายเป็นเป็นเรื่องย้อนแย้งว่ารัฐธรรมนูญไปกำหนดให้เป็นกลางนะใช่
แต่ว่าบทเฉพาะการเอ๊ะมาให้เขาเลือกนายกได้
แล้วเขาจะเลือกใครเอ้าเขามาจากทางไหนล่ะ
ใครส่งเขามาล่ะเขามาจากเส้นไหนสายไหนล่ะ
ผมว่าสิ่งที่อาจารย์จะจะยื่นมันก็เลย มันก็ลำบากนะอาจารย์
ครับคือคือโดยโดยลักษณะอย่างนี้ครับว่าถ้าท่านเป็นสวเนี่ย
ท่านก็จะมีบทบาทตามรัฐมนูลในการที่จะเลือกนายกรัฐมนตรี
อันนี้ก็เป็นไปตามมาตราสองเจ็ดสองใช่ไหม
แต่ในความ เป็น จริงอะ แต่ในความเป็นจริงอะเขามาอย่างไงล่ะที่ ว่าเป็นหน่วยเฉพาะการนะฮะ
ครับแต่ตอนนี้หมายความว่าเอาล่ะถ้าเขาต้องทำสิ่งนี้
สิ่งที่เขาต้องแสดงบทบาทก็คือว่าจะต้องพูดว่า
เดี๋ยวผมจะไปดูก่อนนะครับว่าในวันที่มีการเสนอชื่อคนเข้ามาเนี่ย
มีคุณสมบัติที่เหมาะสมผมก็จะเลือกคนคนนั้น
พูดเท่านี้สงวนปากสงวนคำพูดเท่านี้เพียงพอแล้วครับ
แล้วท่านก็จะเรียกว่าปรัสจากเสียงคอรหาจากประชาชนทั่วไป
แต่ถ้าท่านไปบอกเบื้องต้นเนี่ยไม่เอาคนนี้
จะเอาคนนี้เท่านั้นเนี่ยมาแสดงถึงทงของท่าน
ที่มีความไม่เป็นกลางตั้งแต่เริ่มต้น เอาละถือว่า
ถือว่าอาจารย์ก็อาจารย์ก็ปรามปรามไว้หน่อย
เพราะว่าผมเห็นวันต่อมาเขาก็เริ่มออกตัวแล้ว

ทีนี้จะชวนอาจารย์คุยอีกเรื่องหนึ่ง ครับ

เรื่องที่การแบ่งเขตโดยเอาคนต่างด้าว
ที่ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งมาอยู่ในสำเนามามารวมไว้ด้วย
แล้วมันมีผลทำให้บางจังหวัด
บางจังหวัดกลับได้สอสอเพิ่มขึ้น
เพราะเอาประชากรเอาเอาคนต่างด้าวเข้าไปรวมด้วย
วันนี้ผมเห็นหัวข่าวกกตภาวะ ภาวะพิษเหมาเข่งต่างด้าว

เจ็ดเสือถกเคลียร์ส่งสารรัฐมนูล

แล้วเขาก็บอกว่า เขาต้องดูก่อนเขาจะประชุมกันวันนี้ละมั้ง
ว่า จะส่งสารได้หรือไม่ได้ ทำไมต้องมีทำไมต้องมีข้อสงสัยนี้ครับ ครับ
คือการส่งสารเนี่ยปลอดภัยที่สุดครับคือไม่ว่าใครจะเป็นกรกตก็ตามเนี่ย
ถ้ามีประเด็นซึ่งอาจจะเกิดความเคลือบแคลงสงสัยว่าเราอาจจะถูกหรืออาจจะผิด
จะเกิดความปลอดภัยต่อกกตเอง ถ้าศาลบอกถูกเนี่ยต่อไปใครก็ไปร้องไม่ได้
แต่ถ้าสารบอกผิดเนี่ยเราก็ถอยมาแก้ไขนิดหนึ่งให้ถูกต้องปลอดภัยที่สุด
เพราะถ้าเดินหน้านะฮะผมใช้ว่าดันทุรังนะในการเชื่อความเห็นตัวเองเนี่ย
หลายต่อหลายครั้งซึ่งกรกตคิดว่าไม่ผิดนะ
มันกลายเป็นเรื่องผิดแล้วก็กลายเป็นเรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่ ยกตัวอย่างเช่น เคยกลับคูหาเลือกตั้งใช่ไหม

เออน่านะก็คิดว่าตัวเองไม่ผิดอะ
แต่ท้ายสุดศาลก็บอกว่าเลือกตั้งโมคะทั้งประเทศ

ต้องชดใช้ค่าเสียหายตอนนั้น สองพันแปดร้อย ล้านบาทนะคุณสุภาพ

แต่เพียงแต่ว่าพอไปขั้นในการสอบสวนแล้วเนี่ยเขาบอกว่า
กระทรวงการคลังได้มีการสอบสวนแล้วหาผู้รับผิดทางระเบิดแล้ว
พบว่าเป็นการประมาทเลินเล่อแต่ไม่ร้ายแรง
ก็เลยไม่ต้องใช้ตังค์แต่ถ้าร้ายแรงเมื่อไหร่เนี่ยต้องใช้ตังค์นะ
ประเด็นนี้เรื่องใหญ่วันนั้นที่ผมคุยกับอาจารย์เสร็จ นะครับ
มีนักวิชาการหลายคน คุยกับผมว่า เขามองเห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่
อย่าลืมนะที่ผ่านมาเนี่ยเราเลือกตั้งแล้วเป็นโมคะมาแล้วสองครั้งนะ

แล้วเขาก็บอกว่าไอ้ข้อหาที่เป็นโมคะครั้งก่อนก่อนเนี่ย
ดูแล้วคราวนี้จะมีน้ำหนักมากกว่าด้วยซ้ำไป
เพราะ มันไม่รู้จะเอายังไงแน่คุณไปเอาคนต่างด้าวเข้ามารวมเนี่ย
ฉะนั้นเนี่ยเขาก็สนับสนุนความคิดของอาจารย์สมชัยว่า

วันแรกก็บอกว่าเฮ้ยเดินหน้าเดินหน้า ไม่เปลี่ยนแปลง
อ้างคำสั่งอ้างตัวเลขของกระทรวงมหาดไทยอ้างรัฐธรรมนูญ
แต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีหัวข่าวที่ว่า
กกตภาวะพิษเหมาเข่งต่างด้าวเนี่ย
อันนี้ก็แปลว่ากรกตน่าจะ น่าจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
ครับผมเห็นด้วยนะครับแล้วก็สับหนุนด้วยนะครับ
ก็จะเป็นการทำให้กรกตนั้นมีหลังพิงที่มาจากศาลรัฐธรรมนูญ
ไม่ต้องกลัว เสียหน้าไม่ต้องกลัวเสียหน้าว่างั้นเถอะ ถ้าศาลเขา

ใครต่อใครแนะนำเขาด้วยความปรารถนาดีทั้งนั้นแหละนะครับ
แล้วก็อนาคตข้างหน้าเราไม่รู้นะครับว่าเรื่องราวต่างเหล่านี้เนี่ย
มันจะกลายเป็นประเด็นที่ไปร้องและจนทำให้เกิดการเลือกตั้งที่เป็นโมคะหรือไม่
แล้วถ้าร้องว่าเป็นโมคะเกิดขึ้นนะมันไม่ใช่ประมาทเลินเล่อธรรมดาแล้วนะครับ
มันประมาทเลินเล่อร้ายแรงครับพี่สุภาพ
เพราะอะไรฮะเพราะบอกแล้วเตือนแล้วใครต่อใครก็บอก
ขนาดรองนายกก็มาพูดแล้วก็ยังไม่เชื่อเนี่ยนะ
ใครต่อใครพูดแล้วก็ไม่เชื่อเนี่ยแสดงว่าดันทุลังอะ
คนในคนในสามสี่จังหวัดที่อาจารย์เอ่ยถึงว่าเขาควรจะได้มีโอกาสเลือกสสเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคนเนี่ย
เขาก็ส่งสัญญาณเขาโทรมาหาผมบอกว่า เขาจะร้องศาลรัฐธรรมนูญได้ไหม
ในฐานะเขาเสียประโยชน์ คือสามารถร้องได้แต่ต้องร้องผ่านผู้ตรวจการแผ่นดินครับ
ซึ่งช้ามันช้ามันช้า ซึ่งซึ่งถ้าร้องแล้วเนี่ย
ถ้าผู้ตรวจการแผ่นดินปฏิเสธใช่ไหมครับ ครับ
หรือภายในหกสิบวันแล้วเนี่ยไม่มีคำตอบใดเนี่ย
ก็สามารถร้องต่อสารได้โดยตรงนะครับจะช้านิดหนึ่ง
แต่ว่ามันก็อาจจะเกิดผลนู่นน่ะหลังจากเลือกตั้งไปแล้วอะ ซึ่ง หากว่าเฮ้ยอ่า อ่าอ่า
กลายเป็นว่าหลังเลือกตั้งไปแล้วเนี่ยแล้วบอกว่าผิดขึ้นมาเนี่ย
อันนี้จะยุ่งมากๆแหละ ฉะนั้นข้อเสนอของอาจารย์สมชัยคือหนึ่ง
เซฟที่สุดคือกกตยื่นเอง ยื่นเองแล้วก็ศาลก็จะพิจารณาในเวลาที่เร็วมากครับ
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นประเด็นเพียงแค่การตีความครับ
กฎหมายแค่นั้นเอง ผม คิดว่าโดย โดยโดยการขอร้องเนี่ย ครับเป็นประเด็นการตีความอ่า
เราอาจจะขอให้ศาลช่วยตีความโดยเร็ว
จริงประชุมครั้งหนึ่งก็จบแล้วครับก็คือสัปดาห์เดียวก็จบแล้วครับ
เป็นประเด็นที่ไม่ต้องหาหลักฐานไม่ต้องเอาพยานมาอะไรต่ออะไร

เขาพูดประโยคนี้เพราะฉะนั้นไม่ได้แปลว่าทำเป็นสองตาราง

คุณก็ดูสิครับว่าตารางไหนที่คุณคิดว่าเอาไปใช้แล้วเหมาะสมกับคุณ
กรกตก็ดูสิจะเอาเฉพาะที่เป็นสัญชาติไทย
หรือจะเอาที่ไม่ได้สัญชาติไทยมารวมด้วยอัน
การ อ้าง การอ้างการเลือกตั้งปีหกสองไม่ใช่คำตอบ ของกก ตวินิจฉัย
ไม่ใช่คำตอบครับเพราะว่าผิดแล้วเนี่ย
มันจะจำเป็นจะต้องผิดซ้ำหรือนะครับ แล้วก็ ผลที่เกิดได้แต่ฉะนั้นวันนี้
ขึ้นก็เป็นปัญหาอยู่แล้วครับครับผมวันนี้เราลุ้นร่นกัน ในฐานะท่านเป็นกกตเก่า
ลุ้นร่วมกันว่ากรกตเขาจะว่ายังไง
ขอบคุณนะอาจารย์ครับขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับนี่คือ อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรครับ